คือมันเกิดเหตุการณ์นี้กลางพิธีกรรมโบราณพิธีกรรมหนึ่งมีชายคนหนึ่งจู่ๆก็เป็นลมล้มพับไปอะค่ะ
อ่าเห็นไหมคุณลักษณะของชายคนนี้จู่ๆก็เป็นลมล้มพับไปเลย แล้วก็เกิดขึ้นในระหว่างที่เขากำลังทำพิธีจนมามวดนะคะ นั่นไง
หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือกันตรึมมะมวดค่ะ
เป็นพิธีกรรมโบราณของชาวเขมรหรือว่าแถบชาวอีสานตอนล่างอะค่ะ

เขาจะทำใช้ในการรักษาคนป่วยที่มีอาการเจ็บป่วยแบบเขาเรียกว่าเจ็บป่วยแบบเหนือธรรมชาติ
อย่างเช่นว่าไปรักษาแล้วก็ไม่หายอะไรประมาณนี้ที่เขามีความเชื่อกันนะคะ
แล้วในระหว่างที่เขาทำพิธีกันอยู่นะชายคนนี้ค่ะที่เขาร่วมพิธีเนี่ย
เกิดแบบมีอาการอย่างนี้สั่นใช่ไหมสั่นไปสั่นมาสักพักหนึ่ง
เป็นลมไปเลยอะ เนี่ยค่ะพอชายคนนี้เป็นลมไป
พ่อหมอในพิธีก็เดินมานะแล้วมาท่องคาถาที่หูของคนที่เป็นลมไป
ท่องท่องคาถาอะไรบางอย่างตรงตรงข้างหูนะคะ
จนกระทั่งชายคนที่เป็นลมเนี้ยฟื้นคืนสติมาอีกครั้งหนึ่งคุณ
แล้วยังไงรู้ไหมลุกขึ้นมา ตัวสั่นแล้วก็รำฟ้อนไปด้วย
คล้ายกับคนเหมือนโดนอะไรแฝงร่างอีกทีนึงอะ
และเมื่อจบพิธีนะคะสิ่งที่อยู่ในร่างของชายคนนี้ก็ออกไปคุณ
แล้วยังไงอะชายคนนี้ก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ เออมันก็น่าแปลกอยู่เหมือนกันเนาะ โอ้โห
ทำไมเขามีอาการเดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวลุกขึ้นมารำตัวสั่น
และสุดท้ายพอจบพิธีก็เป็นปกติ เออซึ่ง เออ
ทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อโบราณนะคุณผู้ชม
แล้วมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วมันก็ยังเป็นความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น

เอามาให้ดูกันใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เอาจริงนะลองนึกภาพนะถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้นะ

การก่อนสิ เอออาจจะหาได้เหมือนกันนะคะ